ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
ช่วงเกิดเหตุที่รอปภของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านปฐุม
ธานีค่ะถูกชายคนนึงเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตนะทั้งเตะ
ทั้งต่อยนะครับผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยถูกคุมตัวไว้ได้นะครับ
แต่อาการก็มีอาการลักษณะที่พูดจาไม่รู้เรื่อง
วกวนต้องไปตรวจสอบเรื่องของอาการทางจิตประสาทแล้วก็การบำบัดยาเสพติดนะครับ
ไปดูภาพวงจรปิดในช่วงเกิดเหตุก่อนนะครับ
นี่ฮะก็จะเห็นว่าในพื้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็จะมีผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในตายนะฮะ
เดินเข้ามาในพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ
แล้วผู้ตายที่เขาเป็นรอปภเขาไปเจอ ลักษณะเดินมาเนี่ย
คือเปลือยกายมาด้วยเปลือยเปล่ามาเลยนะฮะ
ซึ่งเขาก็เห็นว่าในตายเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้า
นอนอยู่ตรงม้านั่งด้านในโรงเรียนตักเตือนแล้วก็ไม่สนใจนะครับ
ทางรอปภที่เสียชีวิตเขาก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ นะฮะ ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิด อีกจุดหนึ่งก็จะไปจับภาพผู้ตายกับในตายผู้ต้องหาเนี่ย
ชุลมุนไล่ชกต่อยกันอยู่ ก่อนที่ผู้ตายจะวิ่งไปนอนฟุบอยู่ข้างถนนในโรงเรียน
แล้วในตายผู้ต้องหาก็วิ่งหนีออกไป ในสภาพ ตัวนี่เปลือยเลยฮะ
ตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะครับเดินเปลือยกายเข้ามาในโรงเรียนนะครับ
นี่ฮะแล้วพอเขาไปว่าไปตักไปเตือนก็ถูกทำร้ายจนเขาเสียชีวิต
พันตำรวจโทพัทรพลวัจนสุนทรรองผู้กำกับการสพลำลูกกานะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากหลักฐานเนี่ยก็ทำให้แน่ชัดว่าในตาย
คือผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาจนเสียชีวิตจริงนะครับ
เช้าวันนี้ผู้ต้องหาหลังจากถูกจับได้เมื่อวานนี้นะฮะ
เริ่มมีสติมากขึ้นไม่คลุ้มคลั่งเหมือนเมื่อวานแล้ว
เมื่อวานเนี่ยถึงขั้นกระโดดคลองหนีนะฮะต้องไปไล่ตามจับมานะครับ
พนักงานสอบสวนก็จะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เพื่อเอามาประกอบมาประกอบสำนวนคดี
อะไรต่างๆเนี่ยก็ การตรวจสอบ กล้องวงจรปิดนะครับก็มีความสมเหตุสมผลว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายและในขั้นตอนการสอบสวนเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับเพราะว่าเรากำลังตามญาติเขานะครับซึ่งเป็นบุคคลที่เขาไว้วางใจซึ่งเป็นคุณแม่นะครับแล้วก็ตามทนายความนะครับเพื่อดำเนินการสอบสวนปากคำ ตอนนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาในตายเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจ
ตนานะครับเรื่องของบุกรุกด้วยนะฮะเพราะเป็นพื้นที่
ของโรงเรียนเอกชนเขาส่วนที่ทางญาติของในตายบอกว่ามีอาการทางจิตประสาทมี
เรื่องของการเสพยาเสพติดอะไรพวกนี้ก็ต้องไปตรวจสอบให้โรงพยาบาลเขา